อันนี้เป็นหัวหมู หัวหมูแสดงถึง
อันนี้ปลา ปลาอยู่ในน้ำ ที่ไหนมีน้ำ ที่นั่นมีปลา
ก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
อันนี้กล้วย เรื่องกล้วย เป็นเรื่องอะไรที่มันง่ายๆ
ทำอะไรมันก็กล้วยกล้วยเออใครพูดถูก
ต้องใช้ใช่ไหมโอเค แต่ตอนนี้ได้ เออ อีกอันหนึ่ง ขอโทษครับ แก้วมังกร คำว่ามังกร ก็บอกไว้แล้ว มังกรแสดงถึงความเหนือชั้น
เป็นมังกร ส้ม แน่นอนครับ มีส้ม ก็แสดงถึงความมั่งมี
สับปะรด แสดงถึงอะไรครับ เอาใครรู้ตอบหน่อย สับปะรดมีหลายตานะ เอา
สับปะรดมีหลายตา คุณเป็น จะทำอะไรจะต้องหูตาต้องเยอะ
หูตาไว
ภาษาจีนเขาเรียกว่าอ่างกล้วย อ่าเห็นไหมอ่างกล้วย อ่างกล้วยอ่างกล้วย
แสดงถึงความมั่งมี วกใช้วกใช้แปลว่า ทำเงินได้เยอะ
อันนี้อะไรเจ๊ อันนี้อะไร อันนี้เขาเรียก หัวกล้วย อันนี้หัวกล้วย หัวกล้วย หัวไทย
งดใช้ ถ้าเกิดคุณไปเจอคน
เจนไอ้วักชัย แสดงว่าร่ำรวย นะเฟื่องฟูอันนี้
บอกดิ บอกดิ ดูท่า ดูท่า ฮะ เอาดังๆหน่อย เออโอ้โหเห็นไหมผม
วิรูปขอ ขอ ก็คนไทยก็จะ ใกล้ชิดกับคนจีนนะครับ
โดยเฉพาะในวันที่อยู่ใกล้วัน ตรุษจีน
ผมเปิดแถลงข่าวเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา

อันนี้เป็นเส้นกราฟของชูวิทย์

เริ่มจากศูนย์ขึ้นมา
จนกระทั่งขึ้นมาสูงสุดและก็ตกไปต่ำสุดผมอยู่ที่ไหน

ไหม ดู ดูดู รอ รอไม่ รอไม่เห็นหน้า
ดู เออ หล่อทีคุยรู้จักหล่อทีคุยไหมกระจิ๋วแต่หล่อทีคุย มองได้ไม่ พอใจแล้วนี่ลูก เสริง อย่าบังพัดลมผม

แฉ จำผมได้ไหม

สี่หก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูปมันเยอะ

รูปถัดไป รูปถัดไปก็ให้เห็น

ท่านไกล

ผมอยู่ในสภา ผมเป็นตัวแทนของประชาชน
คนคะแนนเสียงเลือกผมกว่าล้าน
ผมปลุกกระแสทุกคนต้องสนใจ

ครับ ตรวนติดอยู่ที่ขา
ผมใฝ่ฝันครับ วันนี้ผมชูวิทย์ขอใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งผมจะไปเรือยอชต์

ผู้สื่อข่าวที่รักและเคารพฝากถึงประชาชน บทบาทอันหลากหลายของผมนั้น
ท้ายสุดแล้วณวันนี้ ผมขอเลือกที่จะ เลิก การเมือง
การเลิกของผมบางคนกระแนะกระแหน บอกว่าเอ้ยชูวิทย์มันเลิกจริงหรือเปล่า

วันนี้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ ของอุดมสมบูรณ์ทั้งหลาย
เทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ เหตุที่ผมต้องถือ
ว่าผมพูดความจริง และเป็นความจริงเท่านั้น
ผมขอเลิกการเมือง เลิกโดยเด็ดขาด เลิกไม่ว่าในสถานการณ์ไหน
จะไม่กลับมาหวนคืนกลับมาการเมืองอีก
ผมไปแล้วไปลับลาลับไม่กลับมา
ไปเจอประชาชนบางคนเขาอาจจะทักทายผม
โอ้ยชูวิทย์โอ้ยผมเลือกคนผมอยากจะให้คุณกลับมา
ผมอยากให้เป็นผู้ว่าผมอยากจะให้นั่นผมอยากจะให้นี่
พอแล้วครับ ผมพอแล้ว
สาธุสาธุ ผมพอแล้ว
วันนี้ผมขอสร้างบทบาทใหม่
บทบาทที่จะเป็นอะไรผู้คนอาจสงสัยตั้งคำถาม
ผมเมื่อผมไม่เป็นนักการเมืองแล้วและผมจะไปหวนคืนกลับเมืองอีก
ผมขอทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนได้
ผมใช้ความรู้ความสามารถของผมใช้ประสบการณ์ของผม
สามารถที่มาทำประโยชน์ให้กับประชาชน
ผมเชื่อว่าความรู้ความสามารถประสบการณ์ผมสามารถจะถ่ายทอดเป็นประโยชน์กับประชาชนได้
นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำ ขอเถอะครับ ขอให้ผมเป็นเหมือนพวกคุณ
ขอให้ผมเป็นเหมือนพวกคุณ เป็นส่วนหนึ่งเป็นผู้สื่อข่าว
เป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นผู้ที่ตั้งคำถามให้กับสังคม
อย่างที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ผมนี่แหละครับชูวิทย์
ผมกล้าทำผมกล้าพูดถึงแม้ผมจะไต่เส้นไต่เส้นไปเรื่อยๆ
แน่นอนครับสิ่งที่ผมพูดนั้น ต้องเฉียด ต้องเบียด เสียดจะบางอย่าง
แต่ผมยินดีที่จะทำผมยินดีจะพูดวันนี้ขอให้ประกาศไปเถอะครับว่าผมชูวิทย์
ผมไม่มีทางผมไม่มีวันหวนกลับมือมาสู่การเมือง
สื่อมวลชนนั้นมีเส้นบางๆอยู่เส้นหนึ่ง เส้นบางๆเส้นหนึ่งที่ผมจะไม่ก้าวข้ามไป
ผมรู้กรอบของผมครับ วันนี้ของไหว้ผมเอามาทำไม
ผมจะไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ ผมจะขอชัยท่าน
ขอให้ผมทำงานได้ประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จ
แน่นอนว่าจะต้องมีชื่อณวันนี้สื่อเปลี่ยนไปแล้วครับ
ขอไอโฟนหน่อย อะ ไปไหนแล้วขอ
นี่นี่ ทุกคนเป็นสื่อได้ครับด้วยกล้อง iPhone กล้องเดียว
ทุกคนสามารถเป็นสื่อได้ โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ
ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้ว บทบาทของสื่อก็เปลี่ยนไปครับ
สมัยก่อนกว่าคุณจะส่งข่าวกว่าจะอะไร ผมเจออะไรผมก็เป็นข่าวหมด
ผมเจอคุณก็เป็นข่าวผมเจอคุณก็เป็นข่าว
ผมเจอคุณขอไลฟ์เฟซบุ๊กไลฟ์เฟซบุ๊กในวินาทีเดียว
ทุกคนทั่วโลกรู้ข่าวหมดนั่นคือบทบาทของสื่อในทุกวันนี้
ทีวี หนังสือพิมพ์ อาจจะเป็นอดีต
เพราะไม่มีอะไรเลวกว่านี้อีกแล้ว รูปแบบของสื่อเปลี่ยนไป
สื่อต้องการข่าวสารต้องการสีสันที่รวดเร็ว
นี่ครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำการบ้าน

เหรอ ประเด็นของคุณไม่ใช่พูดแบะแบะแบะแบะแบะแบะ
บะบะบะบะบะไม่ใช่พูดในข่าวไม่ได้อ่านข่าว
ถ้าคุณอ่านข่าวคุณซื้อหนังสือพิมพ์มาอ่าน
คุณดูทีวี แต่ข่าวนั้นผมจะวิเคราะห์ อยู่ข้างล่างฮะ
แท็กติกอยู่ข้างล่าง แท็กติกว่าทำไมผม
ใช่ครับใช่ครับทำไมผมจะพูดให้พี่น้องบางคนที่เขาอยู่
ขี่มอไซค์ขายของเข้าใจทำไมผมจะ
พูดให้คนที่อยู่บนคอนโดราคาสามสิบล้าน
และในบทบาทที่ผมมี เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่พูดมากครับ

ผมเริ่มออกอากาศวันที่ สามสิบ ครับ
วันจันทร์ที่ สามสิบ มกราติดตามผม
แต่ท่านอาจจะตั้งคำถามถามผม เอ๊ะสุวิทย์แล้วจะไปอยู่ที่ไหน

เปิดทีวีทุ่มครึ่งชูวิทย์อยู่ไหนชูวิทย์ทุ่มครึ่งชูวิทย์อยู่ไหน

ลืมข้าวสารด้วยนะข้าวสารหมายถึงความ อุดมสมบูรณ์
แต่ที่ผมจะไม่บอกเพราะเวลาทุ่มครึ่งนั้นผมถึงจะปรากฏบนทีวี

ท่านอาจจะมองผมว่าผมมีสีเสื้อผมมีกรอบผมมีอะไร
แต่ผมกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์สื่อสารกับประชาชน
ด้วยข้อมูลด้วยประสบการณ์ของผม
ผมเคยบอกหลายครั้งว่าชีวิตคือความจริง ความจริงคือประสบการณ์
ประสบการณ์คือความรู้ ความรู้คือความฉลาด
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมฉลาดแล้วครับ
แล้วผมขอให้คุณติดตามผมว่าผมจะไปอยู่ที่ช่องไหน
วันนี้ผมขอประกาศเลิกการเมือง

ด่าผมนะครับติผม

ผมจะไม่พูดเป็นประโยชน์ให้กับใคร
ผมไม่มีสีผมไม่มีข้าง
ผมไม่มีแม้แต่ว่าพวก

อย่าคิดว่าผมต้องการเงินต้องการโฆษณาเยอะๆ

ผมพอแล้วเงินผมมีเยอะแล้ว
วันนี้ผมอยากความหลากหลายของชีวิตครับ

สักวันหนึ่งผมอาจจะล่องเรือครับ
จะล่องเรือครับ เอาไหม

ประชาชนจะเห็นผมในบทบาทไหน
ในบทบาทที่ ท่านจะจดจำผมไป

เพราะอะไรเพราะมันดูคุกเหมือนบ้านมันกลับ
ไปมันก็ไม่รู้สึกอะไร ผมจะพูดว่าทำไมต้องมีตำรวจกับทหารเท่านั้นที่อุ้ม
ทำไมมันไม่มีข้าราชการสัญชาติอื่นคนอื่นบ้างที่ไปอุ้มทำไมจะต้องเป็นตำรวจกับทหารที่เกี่ยวพัน
จากการอุ้มทุกครั้ง พูดให้คุณรู้ ผมเคยถูกอุ้มไปแล้ว ผมต้องพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเพราะ
อะไร ถึงมีทัวร์ศูนย์เหรียญ ทำไมไม่มี airline ศูนย์
เหรียญมี ผมพูดได้เพราะผมเข้าใจเศรษฐกิจผมรู้ เอาเหรอคุณไปดูแล้วกันนะว่าออกก็เปล่า เอ้ยไม่
เอาไม่เอา ไม่ใช่งกนะ รอผมถูกรอผมถูกก่อนมาเจอผมตรงนี้ รอผมถูกแล้วมาเจอตรงนี้ผมยิง
ผมไม่ได้อ่านข่าว ผมบอกคุณได้เลย
นะ ทุกวันนี้ คุณอยากจะหาความแตกต่าง
เมื่อคุณเปิดข่าวตอนเช้า เปิดมาช่องนี้ก็อ่านช่องนี้ก็อ่านช่องนี้ก็อ่านช่องนี้ก็อ่าน ช่องนี้ก็อ่าน
ความแตกต่างไม่มี ผมไม่ได้มาอ่านข่าวให้คุณฟัง
ผมมาวิเคราะห์ข่าวโดยใช้ความรู้ความสามารถของผมใช้ประสบการณ์ของผม
ผมวิเคราะห์เจาะลึก แน่นอนครับสิ่งที่ผมพูด
ผมต้องอาศัยตัวตนของผม เพราะถ้าผมอ่านข่าว
คุณไปดูคนสวยคนหล่อตอนเช้าก็ได้เขาสวยเขาหล่อทุกช่อง
แล้วผมเชื่อว่าคนที่สัมภาษณ์ผมอะ บางครั้งเขาไม่รู้
ยกตัวอย่างเช่น ครูแพ้ ผมบอกว่าคุณจะเป็นแพะได้ยังไง
เป็นแพะหรือเป็นแกะหรือเป็นควายก็ยังไม่รู้
เพราะอะไร คุณต้องดูพยานหลักฐาน
ณวันนี้มันอาจจะพลิกกลับก็ได้แล้วมันก็จะเริ่มพลิกเลย
พลิกไปพลิกมาผมบอกแล้วไงว่าผมมีประสบการณ์มากกว่า
บางครั้งมันอาจจะเป็นวิชาที่เรียนมาเรียนรู้มาจากในคุก
ในคุกมีทนายข้างนอกมีทนาย

แม้แต่ว่าไม่มีความปรารถนาทางการเมืองแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาพูดเพื่อให้ปราศจากข้อสงสัย
ผมจะไปทำการสาบานผมจะบอกว่าผมเลิกแล้ว
ผมขออวยชัยศาลเจ้าพ่อเสือ ผมคนเกิดวันอังคาร
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
ไปเริ่มเลยดีกว่าตรงนี้เมื่อยแล้วไป
นี่เท่านั้น

เอาทูบมา
วันที่สามสิบนี่คือติดตามได้จากเฟซบุ๊กไลฟ์ เดี๋ยวด้านในด้านใน ทางนี้นะครับทางนี้นะครับ
ครับ ตรงนี้นะครับ
เวลา prime time สองทุ่มครึ่ง ทุก สายอีกทีครับพี่

ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมเป็นต้นไป
ชูวิทย์ จะออกในรายการช่องหนึ่งช่องไหนช่องหนึ่งแน่นอนครับ
ในช่องไหนก็แล้วแต่ ผมก็ต้องประมาณตนว่าผมสมควรจะออกอย่างไร
ไม่ใช่ตลกผมไม่ได้แสดงตลก
ทีวีเคเบิลหรือดิจิตอลคะ แน่นอนครับ

แน่นอนครับ วันนี้ทุ่มครึ่งท่านจะรู้ครับว่าผมอยู่ที่ไหน ขอซ้ายอีกทีครับ พี่คิดที่ฉันไม่ตามสืบมาหน่อยพี่วันที่

ดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงกลาง ไป ไหว้เจ้าก่อนนะพอแล้วนี่ไปไปไปไปไป เฮ้ยเก็บของหน่อยเว้ย ของครบอย่าง ไปไหว้ อยู่นี่ครับอยู่นี่ เอาเดี๋ยวของเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่
ไม่มีคนมาช่วยล่ะ อันเนี้ยใส่ก็แบบ ไม่ต้องใส่แล้วไปเลย เฮ้ย เนี่ยของ ไม่ต้องใส่แล้วครับ
ครับ
เฮ้ยแค่ของผมอ่ะอ่าเดี๋ยวดูให้ค่ะอ๋อเอาล่ะ
อ่าไปเลยเอาไปขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่งนี้แรงเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

แม้ว่าจะมี การ

สวัสดีค่ะ

โยชน์
สวัสดีค่ะ

บทบาทของอาจารย์ก็คือ

ไว้ ต่อไป

สวัสดีครับ
เบิร์ดอยู่ด้านนอก
เอาไหว้ก่อน
แต่เรียกไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวเย็นๆ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สองสามอธิษฐานอีกทีก็ได้เจ้าพ่อ

ครับครับ ข้างนี้ข้างหนึ่งนี่ครับ
มาที่สองข้าง เดี๋ยว

ไปด้วย
สวัสดีครับ

ว่าผมจะไม่กลับ จะไม่หวนคืนกลับ ไม่ว่าสถานการณ์ใด ไม่ว่าจะมีพรบล้างมลทินผมสามารถกลับมาได้ ผมก็จะไม่กลับ ประการที่สองผมขอแถลงข่าวว่า ผมขอทำหน้าที่ใหม่บทบาทใหม่ ผมขอโอกาสให้กับสื่อมวลชนสังคม เพราะณทุกวันนี้ทุกๆคนสามารถเป็นสื่อได้ โดยใช้ไลฟ์เฟซบุ๊ก โดยผม จะขอเปิดตัว

วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม
ผมขอให้สื่อทุกคน ผมหายขอให้ประชาชนทุกคน
ให้โอกาสผมผมเปรียบเสมือนคนทำผิด
กลับเนื้อกลับตัวเป็นเสมือนหนึ่งองคุลิมาน
เมื่อติดคุกผมยอมรับ เมื่อผมทำธุรกิจผมก็ยอมรับ
เมื่อผมเป็นฝ่ายค้านผมก็เป็นฝ่ายค้านให้ท่าน
บางคนจะน่าไหนว่าผมไม่เป็นฝ่ายค้านผมเป็นฝ่ายค้านจริงๆ
เมื่อผมก้าวเท้าเข้าคุกผมก็ทิ้งเกียรติยศลาภยศ
ชื่อเสียงตำแหน่งเงินทองไว้หน้าเรือนจำและเขาใช้ชีวิตอย่างนักโทษจริงๆ
วันนี้หลายๆบทบาทของผม ขอมาทำเป็นประโยชน์
ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ที่ผมมี เพื่อให้ประชาชนสังคมได้จดจำ
ระลึกผมไว้ในอีกบทบาทหนึ่งเท่านั้นแหละครับ
ขอขอบคุณครับ หลังจากพ้นโทษมาแล้วค่ะ มีกลุ่มการเมืองกลุ่มไหนเข้ามาทาบทาม
ไม่มีหรอกครับผมไม่ใช่นักการเมืองแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าผมจะใช้บทบาทของสื่อเป็นประโยชน์กับฝั่งใด
ผมเป็นคนไม่มีสีไม่มีพวก ผมเป็นเสมือนเหรียญที่มีสองด้าน
ผมให้ประชาชนได้พิจารณาเอาเอง ผมจะไม่ใช้บทบาทของผมชี้นำโดยเด็ดขาด
ได้มาทำบุญแล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้ ดีครับ เพราะวันนี้เป็นวันอังคาร
ผมเกิดราศีสิงห์ผมมาศาลเจ้าพ่อเสือ ผมได้ถวายของหัวหมู
ผมขอโชคลาภ ผมถวายสับปะรดจะได้มีตาเยอะๆ
ผมถวายกล้วยจะได้เรื่องกล้วยกล้วยผมถวายส้มถวายปลา
ความอุดมสมบูรณ์มีข้าวสารมีหัวหมู สิ่งต่างเหล่านี้
มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ขอขอบคุณครับสื่อมวลชนทุกท่านตกลงให้โอกาสผมแล้วนะ
ทุ่มทุ่มหนึ่งนะวันนี้นะ อ่าทุ่มครึ่งครับให้โอกาสผมแล้วนะ ช่องไหนครับช่องไหนครับ ไปช่องไหนคะ ช่องไหนแล้วเดี๋ยว
ทุ่มครึ่งแล้วกันนะผมพูดไป เอาโถ่เอ้ย เลยพี่ เดี๋ยวหาไม่เจอ เออ ผมอะ ซี เอ็ม ซี อะไรก็มันนั่นแหละ